ทุกผู้ชมครับที่ จังหวัดน่านนะครับมีลูกชายที่เป็นธาตุยาเสพติด
แล้วชอบข่มขู่ทำร้ายคนในครอบครัวอยู่เรื่อยนะฮะเวลาไม่พอใจอะไร
ล่าสุดเนี่ยโทรมาขู่บอกเดี๋ยวจะมาฆ่าล้างครัวที่บ้าน
คือฆ่าล้างครัวตัวเองเหรอคะ ใช่ พ่อตัวเองก็อยู่ที่บ้านพ่อแท้เลยนะฮะ
มาจริงนะครับเอาปืนมาด้วยนะฮะจะมายิงพ่อยิงไปแล้วด้วย ยิงด้วย
ปืนขัดลำกล้อง พ่อเลยคว้าปืนมาแล้วยิงสวนใส่ไปลูกชายตายนะฮะ นั่นไง
ปืนพ่อออกนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เป็นนี่ฮะลานหน้าบ้านหลังหนึ่งที่หมู่ห้าอำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายนัทธพงศ์ใจคำอายุสามสิบปีชื่อเล่นชื่อเจมส์นะฮะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่มีแผลถูกยิงด้วยปืนที่เป็นปืนลูกซองสั้นนะฮะ
กระสุนเข้าหน้าอกด้านซ้ายเนี่ยมันแตกออกเป็นเก้าเม็ดด้วยกัน
ขนาดจุดสามแปดศูนย์ไม่มีทะเบียนตกอยู่ในสภาพปืนขัดลำกล้องเนี่ยหนึ่งกระบอก
นี่ปืนกระบอกนี้นะครับ ปลอกกระสุนยังมีกระสุนในรังเพลิงอยู่หนึ่งปลอกนะครับ
ลูกกระสุนในแมกกาซีนจำนวนหนึ่งนะฮะแล้วก็ห่างไปสักสิบห้าเมตรนะครับ
ตำรวจไปเจอปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะฮะที่เป็นปืนที่ใช้ยิงผู้ตาย
ไม่มีทะเบียนนะครับอยู่ในพุ่มต้นดอกเข็ม นี่กระบอกหนึ่งนี่ตรงนี้นะครับ
พ่อของผู้ตายนะฮะชื่อนายสมานใจคำอายุห้าสิบเก้าปี ยืนรอมอบตัวอยู่กับตำรวจ
โดยบอกว่าเป็นคนยิงลูกชายเสียชีวิตเองนัทธพงศ์เนี่ยเป็นลูกชายคนโต
ก่อนจะเกิดเหตุโทรมาขู่พ่อบอกเดี๋ยวจะมายิงล้างโคตรทั้งบ้าน
จะมาฆ่าทั้งบ้านเลย พ่อก็เลยระวังตัวเพราะปกตินัทพงศ์ลูกชายคนโต
จะเป็นคนที่ชอบข่มขู่ทำร้ายคนในครอบครัวอยู่แล้ว
เนื่องจากเขาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอันนี้พ่อเขาบอกนะ
เมื่อวานนี้ตอนที่กินข้าวเย็นเนี่ยก็นั่งคุยอยู่กับญาติญาติอยู่ตามปกติ
ท้ายรถกระบะนะฮะระหว่างที่คุยอยู่นะครับ
ทางนายสมานบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่แถวหลังบ้าน
แล้วอยู่ลูกชายคนโตคือนัทธพงศ์วิ่งออกมาจากมุมมืด
ขนาดจุดสามแปดศูนย์ ตอนนั้นจะมายิงพ่อแล้วนะฮะ
นายสมานบอกผมก็กระโดดหลบไปอยู่ข้างรถกระบะ
ได้ยินเสียงปืนเนี่ยยิงไล่หลังมานัดหนึ่ง ค่ะ
ขณะนั้นก็หันไปดูนะครับก็เห็นปืนที่นัทธพงศ์ยิงใส่เนี่ย
มันขัดลำกล้องอยู่ ก็เลยคว้าปืนลูกซองสั้นเป็นปืนไทยประดิษฐ์
ยิงสวนใส่ลูกชายไปนัดหนึ่ง กระสุนโดนลูกชาย ล้มลงเสียชีวิตคาที่
นี่เหตุการณ์แบบนี้ตามที่พ่อเขาบอกนะฮะขณะเดียวกันนะครับ
นายสมานก็ยังให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าลูกชายคนโตคือนัทพงศ์เนี่ย
ก้าวร้าวชอบทำลายข้าวของในบ้าน ชอบข่มขู่ญาติพี่น้องมาตลอด
เวลาไม่พอใจใครนอกบ้านเนี่ยชอบมาหาเรื่องมาลงกับคนในบ้านเสมอ
เมื่อวานนี้ไม่คาดคิดจริงว่าจะมายิงพ่อจริง
โชคดีกระสุนมันขัดลำกล้องมันเลยออกมานัดเดียวนะฮะ
แล้วมันค้างอยู่นี่ฮะ ก็เลยใช้ปืนที่มีอยู่เนี่ย
ยิงสวนใส่ไปเพื่อป้องกันตัวจากนั้นก็แจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจ
ครับผมโดดลบผมวิ่งไปไหนมาได้นะผมผมจะไปทางไหนนะ ปกติเขามีพฤติกรรมงี้ป่ะ โอ้ยถามนะครับ
ครับ เคยเคยเคยเผาเผา
เผาแถวบ้านครับ
เนี่ยวันที่เนี่ยวันที่สหกผมไปแจ้งตำรวจสาย ไปแจ้งเนี่ยผมมาครับแจ้งความครับ แต่เป็นภาพว่าอย่างมีอาวุธปืนมาหอกฟ้องอะไรอย่างเงี้ย ไล่ยิงปืนคุ้มคูแล้วครับ อ๋อไปแจ้ง จากการตรวจสอบของตำรวจนะครับพบ

เคยถูกจับกลุ่มคดีครอบครองยาเสพติดเสพยาเสพติด

แล้วก็เมื่อ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายณัฐพงศ์ผู้ตายก็เพิ่งก่อเหตุพยายามเผาบ้านของพ่อตัวเอง
แต่ญาติญาติเนี่ยมาช่วยกันดับไฟได้ทันนะครับ
ชาวบ้านบอกว่านัทพงศ์เป็นคนอารมณ์ร้อนชอบทำลายข้าวของในบ้านของพ่อตัวเองตลอด
บางครั้งเนี่ยแค่กับข้าวไม่ถูกปากเนี่ยคว่ำถ้วยคว่ำจานก็มีเลยนะ

เครื่องจานลงข้างบ้านก็มี คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดมื้อไหนณัฐพงศ์ลูกชายคนโตของบ้านเนี่ย
อาหารไม่ถูกปากคนในบ้านไม่ต้องกินอะ กับข้าวมื้อนั้นอะ โอ้โห
นึกว่าคว่ำจานตัวเองนี่คว่ำของคนอื่นด้วย
ทั้งสำรับเลยเครื่องทงเครื่องทิ้งหมด
ล่าสุดนัทธพงศ์ ก็ทะเลาะกับเมียตัวเองแล้วก็มาลงกับที่บ้าน
ก็คือบ้านพ่อตัวเองเนี่ยพ่อแท้เนี่ย

พยายามจะยิงพ่อตัวเองอีกปืนขัดลำกล้องเมื่อวานนี้
พ่อก็เลยชักปืนขึ้นมายิงสวนใส่ไปเสียชีวิตคาบ้านพ่อเลย
ที่บอกเดี๋ยวจะมาฆ่าล้างครัวจะมายิงยกครัวเนี่ยนะฮะ
ซึ่งจอดอยู่หน้าบ้านพ่อเนี่ยนะฮะ
มาจากบ้านแฟนสาวแฟนเขาอยู่ที่ตำบลกิ่งม่วง
อำเภอสันติศุกร์นะฮะในจังหวัดน่าน
พ่ออยู่ที่อำเภอเวียงสา มาถึงก็ตอนค่ำๆก็จอดจักรยานยนต์คือไม่ไม่ให้พ่อรู้ตัวมานะ
จักรยานยนต์เนี่ยไปจอดแอบไว้ที่สวนลำไยของชาวบ้านห่างจากบ้านพ่อหนึ่งกิโลเมตร
แล้วเดินลัดมาทางทุ่งนามาทางสวนลำไยเข้ามาทางหลังบ้าน
พอพ่อเขาเห็นว่ามาทางหลังบ้านเนี่ยยิงใส่พ่อที่พ่อจะวิ่งหนีได้ยินเสียงปืน ตามหลังมาเนี่ย
จักรยานยนต์คันนี้นะฮะแต่จอดห่างจากบ้านหนึ่งกิโลนะ
พอพ่อเขาได้ยินเสียงปืนเขาก็นี่ฮะแล้วมันขัดลำกล้องเขาก็เลยชักปืนขึ้นมายิงใส่ไป
นี่ฮะ นี่เป็นหลักฐานต่างแล้วก็คำบอกเล่า จากพยานแวดล้อมนะครับ
ปืนยังคาอยู่ที่สวนหลังบ้านแถวนั้นนะครับ
แต่ว่านายสมานที่เป็นพ่อของผู้ตายแล้วก็เป็นคนยิงลูกชายเสียชีวิต
ต้องถูกคุมตัวไปสอบปากคำตามขั้นตอนของคดีก่อนนะครับ
ที่เขาบอกทำไปเพราะป้องกันตัวเนี่ยก็ต้องดูว่าสมเหตุสมผลหรือว่าอะไรยังไง
ก็แก้ข้อหาชี้แจงกันต่อไป
เพราะว่านายสมานเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ยิงใส่ไป
เขาไม่รู้ว่านัทธพงศ์ลูกชายคนโตจะเอาปืนมาไล่ยิงแล้วก็ยังมีคนในบ้านอีก
หลายคนใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะถูกทำร้ายกันหมด
ช่วงสายวันนี้ตำรวจสพเวียงสาคุมตัวในสมานไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ก็คือบ้านของตัวเองนั่นแหละนะฮะ

จุดที่บอกว่านัทพงศ์ลูกชายพยายามจะเอาปืนลูกซองไทยประดิษฐ์
ยิงใส่เขาหนึ่งนัดเนี่ยแต่กระสุนขัดลำกล้อง นะฮะ
แล้วนายสมานก็เลยไปหลบอยู่ท้ายกระบะ แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิงสวนใส่ไป
อีกจุดคือจุดที่นายสมาน นี่ฮะบอกว่ามีช่วงที่พยายามนี่ จะไปแย่งปืน กับลูกชายนะฮะ
ที่ชี้จุดตรงนี้นะครับค่ะทำแผนเสร็จก็ปล่อยตัวกลับบ้านนะครับ
เพราะถือว่ารอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิต
ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ ก็ได้คุยกับผู้ที่ไป ใช้ตำแหน่งทางราชการ
ยื่นประกันตัวให้กับนายสมานด้วยนะครับ เขาบอกเป็นเครือญาติกันนะครับ
ตัวของนายสมานฝ่ายพ่อเนี่ยยืนยันว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
ทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ ส่วนนายนัทพงศ์ลูกชายที่เสียชีวิต
มีพฤติกรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนในครอบครัวเขารู้ดี
ทางญาติญาติของผู้ก่อเหตุและผู้ตายวันนี้นะครับ ก็กำลัง
นี่ฮะเตรียมพื้นที่กันแล้วก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรมากนัก
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มองว่าคือการป้องกันตัว
ถ้าบอกป้องกันตัวก็จะได้อะเขาบ่ฮู้อะ อืม เห็นตำรวจบอกว่าเขาขู่ขู่ทำร้ายพ่อมาก่อนแล้วใช่ไหม อืม ยายก็อืม ยายก็ บ่ได้ฮู้แต่เขาเนาะ อยู่ไกล กัน อืม ก็เพิ่นจะฮู้ฮู้กับตำกำกับตำรวจจะได้ยายก็บ่ฮู้อะลูก หูนะตอนนี้ยายก็จะไป หู บ้านอยู่ไกลหู เหตุเกิดขึ้นมาถึงจะหู
ตอนนี้ถ้าในส่วนของนัทพงศ์ที่เสียชีวิตญาติญาติก็รอรับศพอยู่นะครับ
ส่วนพ่อของเขาคือนายสมานก็ต้องต่อสู้คดีกันต่อไป
เรื่องของการป้องกันตัวตามที่เขากล่าวอ้างเอาไว้ตรงนั้น